คราวนี้เป็นเรื่องค่อนข้างไปทางความเชื่อด้วยนะคะ
เพราะว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยคือไปร่วมงานศพ
แล้วอยู่เนี่ยเขาบอกว่าถูกวิญญาณพลทหาร

แล้วก็ร้องห่มร้องไห้นะคะเล่าถึงวินาทีที่ตัวเองถูกแทงตาย
รวมถึงยังมีการทักทายเพื่อนทหารเกณฑ์ในงานด้วยค่ะ
นี่ก็เป็นภาพคลิปที่นางคารมปิตะคุวัย สี่สิบหก ปี เกิดอาการประหลาดค่ะ
อ้างว่ามีวิญญาณผู้เสียชีวิตก็คือพลทหารวีรเทพเพชรประสมวัย ยี่สิบสอง ปี
เข้าสิงร่างขณะที่ไปร่วมงานเผาศพที่วัดหนองแม่ไก่ในอำเภอโพทองจังหวัดอ่างทอง
บอกเล่าเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายนะคะก็เล่าเป็นวักเป็นเวร
รวมถึงยังมีการทักทายพูดคุยและเข้าไปกอดเพื่อนทหารเกณฑ์ร่วมรุ่น
ไปร่วมงานเผาศพด้วย
นางบุญเรือนเพชรประสมผู้เป็นอาของพลทหารวีรเทพเนี่ย
เล่าว่าบุคคลในคลิปคือนางคารม
เป็นเพื่อนของตัวเธอเองที่ไปร่วมงานเผาศพ
อยู่ก็เกิดอาการประหลาดคล้ายกับโดนผีเข้าสิงค่ะ
โดยอ้างว่าตัวเองคือพลทหารวีรเทพ
เล่าเหตุการณ์ที่ถูกทำร้ายให้ฟังก่อนเสียชีวิต
ซึ่งญาติพี่น้องและผู้ที่ร่วมงานเขาก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายคลิปแบบนี้
แล้วก็เอามาเผยแพร่ลงสื่อออนไลน์กัน
แต่เขาไม่รู้จักกับคนตายหรอก ก็มีก็ก็เกิดขึ้น เนี่ยเขาก็เขาก็บอกว่าปวดขา ปวดขาเขาทำอย่างนั้นทำอย่างนี้เขาก็ถามกันอะ ว่าใครคนทำ ทำกันเยอะไหมเยอะ ปวดขาแล้วมันล็อกแขนแขนแล้วแทงด้านหลัง

อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากคนตาย

ฟังเรื่องเล่าของฝั่งคนเป็นบ้างนะคะ
คือพลทหารวีรเทพถูกแทงเสียชีวิต
ที่บริเวณวัดนางในธรรมิการาม
ในตำบลศาลเจ้าโรงทองอำเภอวิเศษชายชาญ
เมื่อวันที่ห้าธันวาคมที่ผ่านมาค่ะ
ตำรวจสถานีตำรวจภูทรวิเศษชายชาญเนี่ย

คือนายอดีศรวงเตรียมวัยยี่สิบสี่ปี
แล้วก็เยาวชนอายุสิบเจ็ดปีอีกหนึ่งคน
เบื้องต้นทั้งสองคนรับสารภาพนะคะว่า

แต่ก็อ้างว่าไม่รู้ว่าผู้ตายถูกแทงเมื่อไหร่ตอนไหนค่ะ
ซึ่งตำรวจเขาก็ดำเนินการตามขั้นตอนของกฎหมายต่อไป